เรื่องนี้เราตามต่อค่ะก็เป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาเหมือนกันที่เมื่อวานนี้เล่าไปนะคะว่าสามีเอาคัตเตอร์ปาดคอภรรยาจนเสียชีวิตในห้องแถวแถวคลองเตยสามีอ้างว่าภรรยามีชู้มีกิ๊กแล้วจับได้ดื่มเหล้าเมาทะเลาะกันสุดท้ายเอาคัตเตอร์ปาดคอภรรยาเลยที่ต้องตามต่อก็เพราะว่าล่าสุดจับกุมสามี
เป็นผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ คือนี่คือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะคือสามีสุดท้ายเนี่ยบอกว่าไม่ได้อยากให้เขาตายนะไม่คิดว่าเขาจะตายนะไม่ได้เสพยาแค่ดื่มเหล้า บอกตอนนี้ผมอยากตายมาก
ว่าโอ้โห ตำรวจสนท่าเรือค่ะจับกุมนายเฉลิมรักษาเพชรอายุห้าสิบห้า จับได้ใน
ห้องเช่าในชุมชนหัวโค้งซอยแปดก็ไม่ห่างจากบ้านที่เช่าอยู่กับภรรยาค่ะ ภาพ
จากกล้องวงจรปิดที่คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราได้มาจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุใส่
เสื้อสีชมพูนี่นะคะคือเปลี่ยนเสื้อค่ะหลังจากก่อเหตุเอาคัตเตอร์ปาดคอภรรยา
จนเสียชีวิตเปลี่ยนเสื้อแต่ยังดูเหมือนเมาอยู่คงจะเริ่มส่างแล้วแต่ยังไม่
แบบไม่หายจากอาการเมา นี่นะคะไปต่อแถวรับขนมจีนจากคนใจบุญที่เอาไปแจก
ในชุมชน คือปกติเนี่ยค่ะตัวผู้เสียชีวิตจะเป็นคนไปเอาข้าวจากวัดมาให้กิน
ก็ฆ่าเขาตายแล้วนี่ตัวเองก็ต้องมาต่อแถวรับขนมจีนที่คนใจบุญเอามาแจก
สุดท้ายถูกตำรวจจับนะคะ สอบปากคำเนี่ยค่ะตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้
ผมไม่ได้อยากให้เขาตาย ไม่คิดว่าเขาจะตาย บอกว่าตัวเองไม่ได้เสพยานะคะอ้างว่าแค่
ดื่มเหล้า แล้วก็บอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใช้อะไรฆ่าภรรยา ทีเนี้ยบอกเลยว่า ภรรยามีชู้
ไม่ขอบอกว่าชู้คือใครมีชู้หลายคนเขาอ้างแบบนี้สุดท้ายยอมรับทุกข้อหาแล้วสุดท้ายอ้างว่าตอนนี้ผมอยากตายมากกว่า
ผมเสียใจมากผมรับทุกข้อหาผมอยากตายด้วย อยากตายด้วย ที่เขาอ้างว่ามีใช้คัตเตอร์นี่จริงไหมครับ ผมจำไม่ได้ อ่าแล้วแล้ว
ผู้กำกับการสอนอท่าเรือก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะก็ต้องมีการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะและตัว
ผู้ต้องหาคนนี้เคยมีประวัติเสพยาเสพติดเมื่อสิบปีก่อน วันก่อเหตุคือสี่ธันวาคมดื่ม
เหล้า เมาแล้วเอาคัตเตอร์ปาดคอภรรยานะคะ
ลุงที่อยู่ห้องเช่าด้านล่าง ช่วยอุ้มผู้เสียชีวิตขึ้นไปบนบ้าน
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรเพราะว่าพยานบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันเป็นประจำ
แล้วเหมือนเคยช่วยในลักษณะที่อุ้มไปขึ้นห้องอะค่ะเคยช่วยแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่ง
เราได้คุยกับป้าแมวเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าน้องสาว ก็ประวัติโชคชนเหมือนกัน
ทั้งดื่มเหล้า ทั้งเสพยา แล้วก็เคยมีโรคหลายใบจริง
ไม่ได้มีแค่นายเฉลิมคนเดียว ป้าแมวบอกว่า ถ้าผู้เสียชีวิต
เอาข้าวจากวัดมาช้า นายเฉลิมสามีเนี่ยตบเลยนะ ตีด้วย
ถ้าไม่เอาเงินจากหลวงตามาให้ก็โดนอีกโดนตบโดนตี
แมวบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะเอาบทสวดมนต์ให้ท่อง
จะได้ลดวิบากรรมให้ท่องสามวันนะ แต่คุณผู้ชมคะ
ป้าแมวบอกว่าดูสิไม่น่าเชื่อ ท่องได้สองวันเอ้าวันที่สามถูกสามีฆ่าตาย
แล้วตัวผู้เสียชีวิตเคยบอกหลวงตาว่าถ้าวันไหนไม่ไปเอาข้าวหลวงตามาดูด้วยนะ
กลัวว่าสามีจะล็อกห้องแกล้ง แต่สุดท้ายสามีไม่ได้แค่ล็อกห้อง

หัวไหนมันก็โดนตีนี่ส่งไปอยู่น้องคายมามันก็โดนตี
โดนตีอยู่ทางโน้นพ่อก็ส่งตังค์ไปให้มันก็มาหลอกเอาตังค์ให้ผู้ชายมา
ตัวมันเองก็มาหลอกเอาตังค์พ่อเราเนี่ยมึงอยากได้ตังค์ไหมอะไรไหมเนี่ยไปหลอกหลวงพ่อกูเนี่ย
หมดไปสองหมื่นกว่ามันมาหลอกเออบอกทำมาบีบขาบีบแข้ง
ไปเลยก็ไปหลอกมันติดของมันก็ชั่วคนเราอะ มันก็ทำเสพ
ทุกอย่างมันเอาทุกอย่างเหล้าเหล้าทุกอย่างมันเอาหมดเนี่ย
ผู้ชายมันก็เอาหมดตัวไหนตัวไหนมาน่ะ หมดเวรหมดกรรมไปโอ้เนี่ย หมดเวรหมดกรรมไป
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปที่หน้าวัดคลองเตยนอกค่ะ
เป็นตลาดขายของนะคะไปตามหาคนที่นายเฉลิม
ต่อยด้วย แล้วก็กลับมามาฆ่าภรรยาค่ะ
ทีนี้ค่ะเราก็รู้ว่าเขาชื่อว่าในตั๊กนะคะ
ขี่รถไปมาอยู่แถวนั้นอ้าวสุดท้ายเราเจอในตั๊ก
ตั๊กมีฉายาด้วย ตั๊กเด็กวัดนี่
คือเมื่อวานเนี้ยในเฉลิมกับเพื่อนอีกคน
พาภรรยามาแล้วมาทำร้ายทุบตี
ตั๊กบอกว่าตั๊กไปห้าม ในเฉลิมก็บอกว่าปกป้องมันเหรอ
เป็นชู้กับมันเหรอ กลายเป็นว่ากล่าวหาตั๊กว่าเป็นชู้กับภรรยาตัวเอง
ตั๊กบอกผมก็ปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ชู้แต่นายเฉลิมไม่ฟัง
เอาคัตเตอร์มาปาดแขน โอ้โหนี่เขาโชว์แผลให้ดูว่าเขาเย็บสิบเจ็ดเข็มนะ
เอามีดแทงมาที่มืออีกเย็บไปอีกสี่เข็มนะ
ตั๊กบอกว่าเอาจริงภรรยาของเฉลิมเนี่ยโดนซ้อมประจำเลย
แต่อีกคนนึงที่ควรจับตัวไปด้วยก็คือในชวนนี่ในตั๊กชี้เป้าไป
บอกในชวนก็ไปร่วมทำร้ายภรรยาของนายเฉลิมเหมือนกัน มันบอกผมไม่ชู้บอกว่าต่อยชู้มาใช่ป่ะ แต่ผมไม่ได้ชู้พี่มาผมก็เลยต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยเสร็จพอคัตเตอร์มันร่วงเสร็จแล้วผมก็มานั่งนี้อยู่
เมียร้องว่าเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยมึงทำอะไรเขาวะ มาบอกว่า มึงยุ่งเหรอบอกผมไม่ได้ยุ่งไม่ยุ่งฟันคึบผมว่าเอาไขควงแทงเข้าคอ
แล้วก็มีดลงไปมีดลงไปเสร็จแล้วก็อีกคนนึงอะเอามีดแทงแทงมืออีกทีนึงแค่นั้นแหละ
ทีนี้ค่ะพรุ่งนี้ตำรวจก็จะนำตัวในเฉลิมผู้เป็นสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ไปฝักขังที่ศาลนะคะก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ